ครับผีกะครับ นี่มันลักษณะผีกะชัดๆเลยนี่ ครับ จากคำบอกเล่าของชาวบ้าน
ผีปอบออกอารวาสทางภาคเหนือ
ร่วมพิสูจน์ความจริงได้ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ในไทยรัฐนิวส์โชว์